คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้ถ้าคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครคุณรู้สึกหนาวไหม
รู้สึกเย็นเย็นจนหนาวจริงๆสิบเก้าองศา สิบเก้าองศาบางพื้นที่สิบเจ็ดองศา
ผมตื่นมาตอนเช้าประมาณยี่สิบองศานะฮะก็ถือว่าอากาศเย็นเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าขึ้นเหนือเนี่ยคุณโอ้โหสถานสวงเลยคุณนะ
แล้วก็ไปดูอุณหภูมินี่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วฮะ
อุณหภูมิสูงสุดหนึ่งองศา เอ่อ สิบสาม องศาแต่ต่ำสุดก็ศูนย์ องศาเซลเซียสศูนย์
ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
หลายคนบอกโอ้โหได้เห็นน้ำค้างแข็งเกาะรถ เกาะหญ้าเกาะต้นไม้เต็มไปหมดเลยก็ตื่นเต้น
ในการที่จะลงไปถ่ายภาพกันนะครับ
เราเลยเก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยนะครับ
สำหรับบริเวณยอดดอยอินถนนแล้วก็ที่กิวแม่ปานแห่งนี้นะครับ
ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เกิดปรากฏการณ์เหมือยขาบน้ำค้างแข็งบนยอดย่า
และบนหลังคารถของนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือเหมือยขาบ
เป็นครั้งที่สิบสามของฤดูหนาวปีนี้แล้วนะ
แสดงว่าปีนี้หนาวหนักกว่าปีก่อนนะครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่สวยงาม
รวมทั้งทะเลหมอกก็ไม่ผิดหวังครับ
เพราะได้เห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นทะเลหมอกสวยแล้ว
ยังเห็นเหมือยขาบที่ขาวโผล่ในพื้นที่
โดยเฉพาะที่จุดแวะก็คือกิโลเมตรที่สี่สิบสาม
มีเหมือยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเกาะตามยอดย่า
เกาะตามกรีบดอกไม้งดงามเป็นอย่างมากเลยคุณ
ใครมีกล้องดีก็ถ่ายภาพได้สวยแบบนี้
เดี๋ยวนี้กล้องมือถือก็ถ่ายซูมได้สวยแล้วนะ

ให้ความสนใจในการขึ้นไปท่องเที่ยวจำนวนมากเลยนะครับ
สัมผัสอากาศหนาวกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ
สำหรับอุทยานเองได้มีความเข้มงวดในการตรวจคัดกรอง
พ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างในเขตอุทยาน
เพื่อเป็นการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยนะฮะ
อันนี้อุทยานเขาก็ให้ความสำคัญเต็มที่
โดยเฉพาะจุดพักแรมกลางเต็นท์เพื่อสัมผัสอากาศหนาว
ทั้งที่ดอยอ่างขางดอยผ้าห่มปกอำเภอฝาง
อยม่อนแจ่มอำเภอแม่บริมดอยสุเทพปุ๋ยดอยคำ
ห้วยน้ำดังอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
ก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะ

นักท่องเที่ยวลดน้อยลงคุณ

เพราะหลายคนอาจจะหวั่นกลัวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ
ไปดูที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ที่ยอดภูลมโรโอ้โหไปรับลมกันแบบนี้นะฮะ
เช้าวันนี้อุณหภูมิทั่วไปอยู่ที่ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
แต่ว่าอุณหภูมิยอดย่าอยู่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ

ก็คือน้ำค้างแข็งตามยอดย่าเช่นเดียวกัน นะฮะ ค่ะ
นี่ที่พิศนุโลกนะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ภาคเหนือหน่อยนะ

ก็นอกจากจะเห็นน้ำค้างแข็งด้วยความตื่นเต้นแล้ว
นี่ครับมองไปเห็นอะไรสีชมพูคุณ
อะไรนี่ฮะดอกนางพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทย
กำลังออกดอกบานสะพรั่งบรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลย
แต่นี่อยู่บ้านเราเองนะฮะที่ยอดภูลมโลนะครับ
ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้สวยงามนะฮะ
คือช่วงนี้ต้องบอกว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรืออากาศเย็น
จากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมอีกแล้ว
บ้านเรา หนึ่งถึงสอง วันนี้อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส

อย่าลืมเอาเสื้อผ้าเอาเครื่องกันหนาว
แล้วก่อนหน้านี้เขาขอเลยนะคุณโลชั่นทาผิวลิฟต์มัน

ส่วนภาคใต้ยังต้องระวังมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่พาฝนมาภาคใต้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ธันวาคมปลายปีนี้ด้วยนะครับ